นั้นที่บอกว่าระคังเสียงระคังในวัดเนี่ย
คุณเพชรกรุณพลก็มาเปิดใจหน่อยว่าตอนนี้คดีล่าสุดไปถึงไหนแล้ว
พร้อมกับกระแสดราม่าว่าตัวเองเนี่ยคบแฟนใหม่วัยอ้อไปหน่อยหรือเปล่า
วัยมหาวิทยาลัยอายุห่างกันนู้น
สิบกว่าปี งานนี้พี่เพชร จะว่ายังไงไปฟังทั้งสองประเด็นแซ่บๆนี้เลยค่ะโอ้โห นี่ไงคนนี้
ไม่ได้สนใจหรอกเพราะว่าสุดท้าย คนสองคนจะคบกันจะดูแลกันและกันมันเป็นเรื่องของคนสองคน
มันมีทั้งคนชอบคนไม่ชอบน้องก็รู้แต่ก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจ
เพราะว่าคอมเมนต์คนก็เป็นคอมเมนต์ของคนมันไม่ใช่มันไม่ใช่ความเห็นของเรา
คนเราจะคบกันมันก็อยู่กันที่คนสองคนสองครอบครัวเนอะ
รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งโดนมาเยอะเจ็บมาแยะ

คลี่คลายทุกอย่างสวยงามครับที่คอนโดจัดระเบียบการใช้ชีวิตอย่างดีมาก
ก็วางระเบียบทั้งคนเข้าคนออกแล้วก็คุยกับทางทางวัดแล้วก็มีกิจกรรมร่วมกัน